คุณผู้ชมคะจับได้แล้วนะคะที่เราเล่าไปอะค่ะ
ว่ามีคนร้ายทำทีไปถวายน้ำดื่มให้กับท่านเจ้าอาวาสวัด
ที่วัดวังหินแรงในพื้นที่จังหวัดพิจิตร ครับ
แล้วก็แบบเปิดน้ำให้เลยถวายน้ำคือนั่งเฝ้านั่งรอให้ท่านเจ้าอาวาสดื่มอะ
อืมพอท่านดื่มปุ๊บท่านแบบเหมือนสลบไปเลยอะ ครับ
แล้วงัดกุฏิเข้าไปขโมยของจับได้แล้วนะคะ
เป็นแม่ลูกค่ะแต่แม่ลูกคู่นี้บอกว่าที่ต้องมาก่อเหตุในลักษณะนี้
ก็เพราะว่าอยากได้เงินไปรักษาลูกที่ป่วยจิตเวทแต่จากการตรวจสอบ
เคยก่อเหตุมาแล้วตั้งหลายวัดนะคะก็ลักษณะคล้ายกันเลยอะค่ะ
วางยาสลบพระในวัดแล้วก็เข้าไปขโมยของค่ะ
ตำรวจสพดงเจริญจังหวัดพิจิตรจับกลุ่มนางชยามอนอายุสี่สิบ
นายสุรชัยอายุยี่สิบสองเป็นแม่ลูกกันนะคะ
ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์เข้าบ้านในพื้นที่หมู่สามตำบลภูมิอำเภอบางมูลนาค
ตรวจค้นในบ้านมีของกลางก็คือเงินสด สี่หมื่นห้าพัน บาท สลากกินแบ่งรัฐบาล สิบห้า ใบ
รถจักรยานยนต์ซูซูกิสีแดงไม่ติดทะเบียนหนึ่งคันค่ะ แม่ลูกคู่นี้ไปก่อเหตุวางยาสลบ
พระอธิการพุชงยานวุฒโธท่านเจ้าอาวาสวัดวังหินแรงที่อำเภอดงเจริญนะคะ
ก็ออกอุบายให้ท่านเจ้าอาวาสฉันน้ำชาเขียวพอท่านฉันไปสักแป๊บเดียวมึน
ลืมตาไม่ขึ้นก็เข้าไปเลยงัดประตูกุฏิเลยนะคะ
ก็ไปขโมยเงินห้าหมื่นบาทแล้วก็หนีเหตุการณ์ก็คือเมื่อสองวันก่อน
ยี่สิบสองมิถุนายน ตัวนางชยาพรบอกว่าเธอกับลูกชายป่วยทั้งคู่ค่ะ
มีอาการป่วยจิตเวทรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพิจิตร
แต่อาการของเธอไม่เยอะอาการของลูกหนักกว่า
ก็พยายามจะต้องรักษาแต่ไม่มีเงินนะคะอยากได้เงินไปรักษาตัว
ทั้งตัวเองและทั้งลูกก็เลยไปตระเวนก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
วันเกิดเหตุเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะขี่รถจักรยานยนต์ไป
แม่ลูกไปกันสองคนไปซื้อชาเขียวกับโอวันตินที่ร้านขายของ
ซื้อเสร็จเขาใช้ยาคลายเครียดค่ะคุณผู้ชมคือโรงพยาบาลอะ
ให้ยาแม่ลูกคู่นี้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาป่วยจิตเวท
เข้ารักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาทแล้วโรงพยาบาลให้ยาคลายเครียด
แต่เอายาคลายเครียดนี่แหละไปก่อเหตุค่ะไปใส่ในน้ำชา
น้ำชาเขียวอะ ขี่รถจักรยานยนต์ไปเลยไปที่วัดวังหินแรง
ไปที่กุฏิท่านเจ้าอาวาสถวายชาเขียวแล้วเปิดขวดให้ท่านเลยนะคะ
แล้วก็นั่งมองอะนั่งรอว่าท่านฉันหรือเปล่าคือนั่งเฝ้าเลย
พอท่านฉันเข้าไปท่านเริ่มมีอาการง่วง
เดินเข้าไปนอนในกุฏิ ก็อาศัยจังหวะที่ไม่มีคนเข้ามาในกุฏิ
แต่ท่านเจ้าอาวาสเขาล็อกประตูนะคะถึงขั้นงัดนะคะงัดเข้าไป
อังสะที่แขวนอยู่บนหัวเตียงเปิดดูมีเงินห้าหมื่น
มีพระเครื่องหยิบออกมาหมดเลยพระเครื่องเอาไปโยนทิ้งน้ำ ครับ
แต่ว่าเงินเก็บไว้แล้วขี่รถจักรยานยนต์หนี
แต่ว่าไม่ใช่ครั้งแรกไงคะก่อนที่จะมาก่อเหตุ
ที่วัดแห่งนี้ไปก่อเหตุอีกสองวัดมาแล้ว
ที่วัดทุ่งตับเต่าในอำเภอบางมูลนาคก็เหมือนกันเลย
ใส่ยาคลายเครียดลงไปในโอวันตินแต่ครั้งนั้นเนี่ยในกุฏิ
ท่านเจ้าอาวาสไม่มีทรัพย์สินมีค่าก็เลยไม่ได้เข้าของอะไรไป
อีกจุดหนึ่งที่วัดวังงิ้วอำเภอดงเจริญ
ท่านเจ้าอาวาสปฏิเสธรับของถวายค่ะเพราะว่าอยู่ในช่วงโควิดสิบเก้า
ก็เลยไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรไป
ยาคลายกังวล อ๋อมันเป็นยาคลายกังวล กินแล้วหลับเลยใช่ไหมเนี่ยถ้าสองเม็ด ยาคลายเครียด กินแล้วมันจะง่วง

ใส่ที่ไหน ใน ใส่ในในนั้นแหละใน

ใส่ที่วัดหรือว่าใส่ที่ร้านค้าหรือว่าใส่ตรงไหน
ใส่ที่ใส่ที่ใส่ถุงอะใส่ก็

ตำรวจก็ควบคุมตัวทั้งแม่ทั้งลูกนะคะไปสอบปากคำที่สพ.
แล้วก็ต้องตรวจพิสูจน์อีกทีว่าป่วยจิตเวทจริงหรือเปล่า
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะอืม